วันนี้เราจะเริ่มกันที่ข่าวไฟไหม้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่นครนายกเขาบอกไฟฟ้ามาลัดวงจรแต่ลัดหนักหนัก
รัดหนักไฟไหม้หนักขนาดนี้เจ้าของร้านเนี่ยวิ่งหนี
ตายออกมาได้ฉิวเฉียดมากครับ
หนักไหมล่ะมิ้น มีเจ้าของแน่เลย โอ้โหไม่รู้เลยว่าสภาพเดิมเป็นยังไงนะคุณผู้ชม
สิบโมงครึ่งได้ครับนี่คือร้านขายชานมไข่มุก
ริมถนนนครนายกรังสิตครับเขตเทศบาลเมืองนครนายก
เจ้าหน้าที่ต้องใช้คำว่าระดมนะ ระดมรถดับเพลิงนับสิบคัน
พอไปถึงโอ้โหเห็นร้านต้นเพลิงไฟไหม้รุนแรงจริงครับ
โบโบไปเนี่ยฮะล็อกสองล็อกเนี่ย ร้านที่อยู่ใกล้โดยเฉพาะร้านถ่ายเอกสาร
โอ้โหขนข้าวของกันออกมาใหญ่เลยครับ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้ชุดผจญเพลิงนะครับ
ตอนที่ไฟมันไหม้หนักลุยเข้าไปลุยเข้าไปตรงไหน
ตรงไอ้จุดที่เป็นต้นเพลิงคือเป็นแผงควบคุมไฟกลางกลางร้านกลางบ้านน่ะค่ะ
ครับส่วนสาเหตุของไฟไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ
แล้วก็ร้านเนี่ยเห็นไหมครับเป็นโครงไม้ทั้งนั้นเลยอะ
มันก็ไหม้ลามเร็วสิครับ
คุณสุนิดาเจ้าของร้านนะครับเธอยังเล่าทั้งอาการตกใจตกใจบอกว่า
ตอนเกิดเหตุฉันก็อยู่แถวหน้าร้านนี่แหละ

โอ้โหไอ้แผงควบคุมไฟที่ผมว่าตรงกลางร้านน่ะนะ
มันไฟลุกท่วมแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เธอบอกว่าเธอออกมาเนี่ยนะคือหยิบอะไรไม่ได้เลย

รองเท้ายังไม่ได้สวมเลยฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
อยู่ตรงหน้าบ้านแล้วกลิ่นควันได้กลิ่นควัน
ทำอะไรไม่ทันได้แต่วิ่งหนีออกมา
มันตรงวงจรไฟฟ้าใช่ไหมครับที่มีไฟใช่ไหม มันเป็นแผงไฟตรงนั้น

โอ้โหเรื่องของความผิดปกติของไฟในบ้านเนี่ย
ถ้ามันมีไฟตกถ้ามันป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ
ตามไอ้ปลั๊กเต้าเสียบนะให้ช่างมาดูหน่อย
ว่ามันเกิดความผิดปกติตรงไหนเดี๋ยวไฟฟ้ามันจะลัดวงจรครับ